โอ้โหปูเยอะเลยหาได้เยอะไหมพี่ทางนี้ก็มีเหมือนกันนะ
ยังไงฝากด้วยเก็บเนี่ยตัวนี้อยู่ตรงนี้
สองตัวตรงนี้นะพี่นะอุดมสมบูรณ์ดีจริงฝนตกโอ้โห
อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเรียกมีปูด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานออกจะไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะกลางสัปดาห์แบบนี้ค่ะ
ดูเหมือนว่าฝนจะตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกกระจายกันไปทั่วทั้งประเทศ
มีโอกาสได้รับฝนกันชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
อย่างเช้านี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นตกลงมาด้วย
เพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ปกคลุมอยู่หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตอนบนแถบอีสานตอนบน
ตอนกลางแล้วก็มีตอนล่างด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าฝนที่ตกในช่วงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะของอิทธิพลมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็ร่องฝนที่เกิดขึ้นบริเวณตอนบนรวมถึงตอนกลางของประเทศนั่นเอง
เดี๋ยวกลุ่มฝนนี้จะเคลื่อนไปทางตะวันตกของประเทศ
คือแถบจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบูรณ์สมุทรสาครสมุทรสงครามต่อไป
สายจะหยุดแต่ช่วงหลังเที่ยงก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นอีกนะคะ
วันนี้ดูแผนที่อากาศกันจะสังเกตว่าแตกต่างจากเมื่อวาน
คือลักษณะของร่องฝนเนี่ยพาดลงมาต่ำกว่าเดิมนะคะ
มีบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางแถบกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ตอนกลางของประเทศจริงรวมถึงภาคตะวันออกจะได้รับอิทธิพล
เนื่องจากว่ามีหย่อมความเรียกว่าเป็นความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาค่ะ
ดันเส้นความร้อนเนี่ยลงมาเรื่อยนะคะทำให้บริเวณของประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสเกิดฝน
ขณะที่ด้านหนึ่งก็มีลมลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่คือเป็นลมประจำฤดูฝนนี่แหละค่ะ
ก็ยังคงพัดเอ่ยมาทำให้ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนอยู่บ้างนะคะ
ดูกันค่ะว่าเวลาไหนเช้าเช้าแบบนี้ยังไม่ค่อยตกหนักนะคะ
แต่ว่าถ้าผ่านไปเป็นช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยค่ะแถวจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนนะคะลำปางพะเยาแพร่น่าน
แล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีรวมถึงภาคตะวันออกเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนชุ่มฉ่ำทีเดียวนะคะ
พร้อมรับมือกันไว้หน่อยบางพื้นที่ที่ยังไม่เคยได้ฝนท่านก็จะได้ฝนกันแล้ว
บางพื้นที่ที่ตกอยู่แล้วก็ตกไปอีกก็ต้องเตรียมรับมือเรื่อง
ฝนตกน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเอาไว้ด้วยค่ะ
สำหรับใครจะไปเที่ยวภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยนะคะช่วงนี้ก็ระวังฝนด้วย
เพราะมีโอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละเจ็ดสิบในภาคตะวันออก
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยพื้นที่ที่ฝนตกก็จะเป็นแถบตอนล่างนะคะ
เช่นเดียวกับฝั่งอันดามันค่ะก็คือแถบจังหวัดระนองพังงา
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรและมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนก็ยังตกกระจายกันไป
มีช่วงเช้าเช้าแบบนี้ในบางวันนะคะรวมไปถึงช่วงบ่ายและค่ำกันด้วยค่ะ
แต่ว่าฝนตกเนี่ยมองเป็นโอกาสดีก็ทำให้ลดความร้อนได้ทำให้ระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ
น่าจะเป็นโอกาสดีแหละที่ทำให้เราได้หาของป่าของธรรมชาติได้เติมเต็มความอุดมสมบูรณ์แบบนี้
อย่างตอนนี้นะคะดิฉันก็มาหาปูค่ะได้เยอะเลยดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนจะงอนแล้วนะคะไม่มาช่วย
เดี๋ยวมาพบกันใหม่วันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ